วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ออกมาย้ำนะฮะ
ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ย
ก็จับจ้องมองไปที่เสียงของอดีตนายกรัฐมนตรีคือคุณอานันต์
ปัญญารชุนนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคล
สำคัญในบ้านเมืองเหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ออกมาแสดงความคิด
ความเห็นแล้วก็ถามถึงบิ๊กตู่นะฮะถามบิ๊กตู่ว่าได้ยินเสียงของผู้ชุมนุมไหม
ว่าเขาต้องการเขาเรียกร้องอะไรกันบ้างนะครับแต่จะลาออกหรือไม่ลาออก
มันก็เป็นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่ก็แนะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเ กี่ยวกับมาตราของสว ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยนะฮะโดยนายอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
เมื่อวานเนี่ยมีการจัดเวทีนักคิดดิจิทัลครั้งที่สิบสาม
ก็ได้มีการแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
โดยบอกว่าวันนี้หลายคนเข้าใจว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราอยู่ในภาวะวิกฤต
แต่คนในรุ่นของผมรุ่นของคุณอนันต์ปัญญารชุนนะ
มองว่าก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งในระยะ แปดสิบแปด ปี
ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นวัฒจักรเลยคุณ
มันวนเวียนกันอยู่แบบนี้นะฮะ
พอมีปัญหาทางการเมืองก็มีรัฐประหาร
จากนั้นก็เขียนรัฐธรรมนูลใหม่
พอเขียนเสร็จก็เลือกตั้งแล้วก็ตั้งรัฐบาล
ต่อมาอีก เจ็ดถึงแปด ปี ก็วนเวียนกลับมา
ในเรื่องของการเรียกร้องไม่พ้นวงจรนี้เลย ค่ะ
ปีคิดดูว่าเรามีวงจรนี้กี่รอบ

ดังนั้นถ้าจะมีทางแก้ระยะยาว
ต้องเปิดกว้างและรับฟังกันมากกว่านี้
เพราะว่าแต่เก่าก่อนเราแก้ปัญหาแบบระยะสั้น
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอานันท์ปัญญารชุนยังบอกอีกนะครับ
ว่าคนรุ่นใหม่มองว่านายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ซึ่งการจะปลดล็อกก็คือการลาออกหรือไม่นั้น
ผมไม่รู้ถ้าไม่ลาออกก็ไม่ว่าอะไร

แต่ก็ต้องรู้ว่าเขาเรียกร้องอย่างนั้น
ท่านฟังหรือได้ยินหรือไม่นะครับ
และถ้าจะเถียงกับเด็กรุ่นใหม่โดยอ้างกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย
มันก็จะไปไม่ถึงไหนเพราะเริ่มต้นผิดมาตลอดแล้ว
ผิดมาเจ็ดปีแล้วทั้งนี้ยืนยันนะฮะว่าส่วนตัวของผมเอง
ไม่สนใจที่จะเข้าไปร่วมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ก็แค่ชี้แนะแหละฮะในเรื่องของแนวทาง

แล้วก็โยงเกี่ยวกับเรื่องเวทีการสัมมนาเมื่อวานนี้
บอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาไปในยุคดิจิทัลแล้ว
ทางการเมืองของเราทางรัฐบาลยังอยู่ในยุคอนาล็อกอยู่เลย
ดังนั้นจะแก้ไขกันยังไงนะฮะให้มันทันยุคทันเหตุการณ์นะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยนะฮะ
ส่วนภารกิจของนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
หรือว่ากตรนะฮะก็ระบุนะครับว่า
ย้ำให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับทุกกลุ่ม
เพราะรัฐบาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใคร
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนทุกคน
แต่ขอให้ทุกคนนั้นระมัดระวังเรื่องการกระทำ
ที่จะไปในทางที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งถ้าสถานการณ์บานปลายออกไปเรื่อยก็จะยิ่งลำบาก
เพราะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ
จึงอยากขอร้องให้คำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลักนะฮะ
ส่วนฝั่งผู้ชุมนุมเขาเตรียมยกระดับนะ
โดยเฉพาะแกนนำอีสานแก่นำขอนแก่นอย่างไผ่ดาวดินนะฮะ
นายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษานะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปจับโทรโคงในการพูดคุยกับนักศึกษาที่ขอนแก่นเขา
บอกว่าเตรียมจะยกระดับการชุมนุมเลย
ถนนในอีสานบ้านเราเนี่ยสายอะไรฮะมิตรภาพ
เดี๋ยวจะลงมิตรภาพ นะฮะคุณไผ่ดาวดินบอกแบบนี้ ค่ะ
บอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการตอบรับ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ลาออกจากตำแหน่ง
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่ลบความฝัน
แต่จะทำความพยายามเพิ่มขึ้นสำหรับการยกระดับ
เราจะลงถนนมิตรภาพนั้น มองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
ตราบใดที่นายกรัฐมนตรียังไม่ลาออก
เคลื่อนไหวก็มีการยกระดับขึ้นไปเรื่อย
และจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นซึ่งขอให้รอดูกันต่อไป
คุณไผ่แก่นำอีสานเมื่อวานเขาก็ลงอีสานนะฮะ
ส่วนนี้เมื่อวานนี้บรรยากาศการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็หลายจุดนะ
แล้วอีกที่หนึ่งคือสาราแดงนี่จุดใหญ่
การชุมนุมของกลุ่มราศดรในวันนี้ก็ยังคงจะมีหลายจุดด้วยกัน
เวลาสี่โมงครึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นพื้นที่ปฐุมแล้วสินะ
เวลาสี่โมงครึ่งยาวไปถึงสามทุ่ม

อายุทยาจัดงานร่วมลอยกระทงกับราศดรอายุทยา
บริเวณป้อมเพชรอำเภอพระนครสิทธิยา
เวลาสี่โมงเย็นอายุทยาตอนนี้เขาก็เคลื่อนไหว
พอสมควรหลังจากกรณีป้าตบเด็กนะ นะฮะ ใช่
จังหวัดชายภูมิที่วงเวียนเจ้าพ่อพญาแล
เวลาสี่โมงเย็นส่วนที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
นัดรวมพลกันที่หน้าสถานีรถไฟบ้านโป่งเวลาห้าโมงเย็น
ในเวลาเดียวกันนี้เองนะฮะก็มีการนัดชุมนุม
ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่บริเวณข้างวัดพายับอำเภอเมืองนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะวันนี้เวลาบ่ายโมงตรง
ตัวแทนกลุ่มราศดรจะเข้ายื่นหนังสือ
แล้วก็อีกประเด็นที่ต้องจับตามองนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของการออกหมายเรียกนะฮะ
กลุ่มแกนนำของกลุ่มราศดรที่ไปชุมนุมแล้วก็ไปปราศัย
กันที่หน้าสถานทูตเยอรมนีนะฮะ ค่ะ